ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้กลับมาดูประเด็นเรื่องของการปฏิรูปตำรวจกันอีกครั้งนะคะ

อยากที่จะให้ระบบของการสืบสวนเนี่ย

แต่สุดท้ายแล้วผลข้อสรุปเองก็ยังออกมาว่า
ระบบเรื่องของการสืบสวนนี้ยังจะยังต้องอยู่ในเอ่อ
ภายใต้สังกัดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติต่อไป

แล้วจะทำงานได้อิสระอย่างที่พูดจริงหรือไม่ นั่นสิครับ

เหลือเวลาอีกประมาณแปดเดือน
การปฏิรูปตำรวจต้องเสร็จ
เพราะรัฐมนูลกำหนดไว้ว่าให้เสร็จ

ตอนนี้คณะกรรมการปฏิรูปตำรวจ
เรียกว่าประชุมกันหามรุ่งหามค่ำล่ะครับ

โจทย์ใหญ่ตั้งไว้สองสามเรื่อง

จะเอาไปไว้ที่กระทรวงไหน
หรือจะขึ้นกับนายกรัฐมนตรีเหมือนเดิม

นั่นโครงสร้าง อันที่สองเรื่อง
ปฏิรูปการบริหารงานบุคคล
ทำยังไงที่จะให้การบริหารงานบุคคล
เกี่ยวเนื่องไปถึงเรื่องการโยกย้ายแต่งตั้ง
เป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม

อย่างที่พูดพูดกันนี่แหละแล้วก็สาม

เพราะงานสอบสวนเป็นต้นทางของกระบวนการยุติธรรม
ส่งไปถึงอายการอายการส่งฟ้องศาล
คนผิดก็กลายเป็นถูกคนถูกก็กลายเป็นผิด
คนผิดอยู่ข้างนอกคนถูกติดคุก

ฉะนั้นเรื่องพนักงานสอบสวนเนี่ย

ในชั้นอนุกรรมการ

ดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้

คุณมิ้นเกริ่นไปเมื่อสักครู่ครับ
อนุให้คงอำนาจสอบสวน

อีกฉบับหนึ่งอันนี้ชัดหน่อย

ดึงงานสอบสวนอยู่ในสตช.

แต่อิสระเหมือนผู้พิพากษา

อันนี้เป็นข่าวมาวันนี้
ลองฟังเหตุผลรายละเอียดจาก
ดรสมคิตเลิศไปทูล
อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ที่ไปเป็นโคศกกรรมธิการชุดนี้
บอกว่าคณะอนุกรรมการได้เสนอให้งานสอบสวน
อยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติต่อไป

อันนี้ก็อย่างที่เคยพูดกันว่า
การสอบสวนคือการพยายามหาคนกระทำผิดส่งฟ้องศาล
ซึ่งอำนาจที่ประชุมเห็นว่า
ควรจะเป็นอำนาจอิสระนี่ข้อที่สอง

เอาทำหน้าที่คล้ายศาลและอายการ
ควรมีอิสระจากผู้บังคับบัญชา
ไม่ใช่ให้ใครมาสั่งซ้ายหันขวาหันได้

มีระบบความก้าวหน้าของคนทำงานโดยตรงตามสายงาน
ซึ่งจะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านมาทำงานตรงนี้
และกำหนดเวลาในการสอบสวนเพื่อให้คดีไม่หมดอายุความ
ข้อเสนอดังกล่าวเนี่ยขีดเส้นใต้ว่า
ยังไม่ใช่มติที่ประชุมใหญ่นะ

หนึ่งอยู่กับตำรวจเหมือนเดิม

ให้มีอำนาจอิสระ

ให้มีอำนาจอิสระตรงนี้

จะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
ทำยังไงที่จะมีอำนาจอิสระ
ไม่ให้ผู้มีอำนาจเหนือกว่าพนักงานสอบสวนมาสั่งโน่นสั่งนี่ได้
จริงแล้วทุกวันนี้สั่งไม่ได้

เขาไม่ได้สั่งโดยลายลักษณอักษร

แล้วเจ้าพนักงานสอบสวนก็หลีกเลี่ยงไม่ได้
เพราะถ้าหลีกเลี่ยงขัดใจก็มีปัญหาตามมา
ฉะนั้นที่พูดกันในอนุกรรมการเนี่ยบอกว่าให้มีอำนาจอิสระ
ลองคิดดูสิจะทำยังไง
ลองคิดกันดูในทางปฏิบัติจะเป็นยังไง

ถ้าโลกสวยแล้วก็ไม่คำนึงถึงทางปฏิบัติเนี่ย

ให้พนักงานสอบสวนมีอำนาจอิสระปราศจากการแทรกแซง
แทรกแซงมาโดยคนมีเงินมีฐานะร่ำรวย
แทรกแซงผ่านมาผ่านผู้บังคับบัญชามา
ให้สำนวนบูดเบี้ยวช่วยฝั่งนั้นไม่ช่วยฝั่งนี้

คำนึงถึงหัวอกหัวใจของพนักงานสอบสวนด้วย
สังคมอย่าเรียกร้องเอาให้
เอาด้านเดียวก็คือว่าอยากให้พนักงานสอบสวน
อย่างนั้นเป็นอย่างนี้มีความรู้ความสามารถอย่างนั้นอย่างนี้
แต่ว่าสังคมต้องถามกลับว่า
เราดูแลพนักงานสอบสวน มากน้อยแค่ไหน

สัตยลักษณ์ตำรวจนักเขียนนะรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จัก
ท่านเขียนลงในมติชนสุดสัปดาห์
เมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมาบอกว่าประเทศนี้ลงทุนกับตำรวจน้อยไป
แต่เรียกร้องกับตำรวจมากไป

เงินเดือนต่ำสวัสดิการต่ำ
ชีวิตความเป็นดูย่ำแย่งานเครียด
แต่ว่าเรียกร้องให้ตำรวจต้องเป็นตำรวจอย่างนั้นต้องเป็นตำรวจอย่างนี้ต้องเป็นตำรวจอย่างโน้นอย่างนี้สารพัด
โดยเฉพาะพนักงานสอบสวน
ทราบกันไหมล่ะครับว่าเวลานี้ใครมีลูกหลานเป็นตำรวจญาติพี่น้องเป็นตำรวจลองถามดูซิ
ว่าสภาพของพนักงานสอบสวนตอนนี้แต่ละโรงพักเป็นยังไงเครียดที่สุด
กำลังมีน้อยกำลังมีน้อยหมายถึงว่ากำลังพลเนี่ยเจ้าหน้าที่มีน้อย โดยเฉพาะ
ตำรวจโรงพักใหญ่ๆมีกันสี่คนให้คนวันก่อนเนี่ย เป็นข่าวไทยรัฐไง
สนพระพลาชัยสอง มีพนักงานสอบสวนสี่คนมีคดีเป็นพัน ทำไม่ไหว ทำกันหามรุ่งหามค่ำทำไม่ไหว แล้วก็เครียด
พักผ่อนไม่พองานเยอะถ้าทำช้าเดี๋ยวนายมาตรวจเข้าก็เป็นเรื่อง อยู่ในสภาพนี้ทั้งนั้น โรงพักที่อยู่บ้านนอกบ้านนอกหน่อยดีหน่อย คดีน้อย
แต่โรงพักในเมืองคดีเยอะแล้วก็เครียดไหนจะต้องเอาตัวพยานไปส่งฟ้องศาลเดี๋ยวจะต้องไปรับพยานเดี๋ยวจะต้องทำโน่นทำนี่ค่าใช้จ่ายบางส่วนก็ต้องออกเองค่ารถค่าน้ำมัน เบิกหลวงไม่ได้ สารพัดสารพัน แล้วมีข้อมูล ว่า ตำรวจ ฆ่าตัวตายเนี่ย ที่ฆ่าตัวตายยิงตัวตายผูกคอตายกันเนี่ย
เป็นพนักงานสอบสวนทั้งนั้น เป็นพนักงานสอบสวนทั้งนั้นผมได้คุยกับพันตำรวจเอกมานะเพาะช่วย
ภูมิกับสอนอทุ่งสองห้องนี่แหละ
ท่านเป็นนายกสมาคมเป็นเลขาธิการสมาคมพนักงานสอบสวนด้วย
ท่านยอมรับว่าพนักงานสอบสวนทุกวันนี้ดูในช่วงเครียดและวิกฤต
ทำงานไม่ทัน คนที่เป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่เวลามีลูกเป็นตำรวจบอกเฮ้ยเลือกสายอื่น
อย่ามาเลือกเป็นพนักงานสอบสวน พนักงานสอบสวนเก่งๆหน่อยพอเขาประกาศสอบผู้พิพากษา
ประกาศสอบอายการหนีไปสอบเป็นผู้พิพากษาเป็นอายการกันหมด กำลังพลที่มีน้อยอยู่แล้วยิ่งน้อยหนักเข้าไปอีก
กำลังพลที่บรรจุกันใหม่ถ้าให้เลือกได้เขาไปเลือกสวเขาไปเลือกอยู่ฝ่ายปราบปรามอยู่ฝ่ายจราจรฝ่ายอื่นดีกว่า
ไม่อยากมีใครมาอยู่ เป็นพนักงานสอบสวนเพราะงานเครียดงานหนัก
ฉะนั้นในข้อเสนอนี้ที่บอกว่าจะต้องดูแลความก้าวหน้าและเงินเดือนให้เขาเป็นพิเศษ
ก็แปลว่าเธอเก่งเรื่องสอบสวนเธออยู่ตรงนี้ล่ะไม่ต้องไปที่อื่นแต่ยศและตำแหน่งจะเลื่อนขึ้นไปได้เรื่อยๆ
มีเงินประจำตำแหน่งที่อยู่ได้สบายๆอ่านี่เขาก็คิดกัน แต่ว่าคนคิดก็ลืมไปสิ ว่าก่อนหน้านี้ เมื่อไม่นานมานี้
พนักงานสอบสวนเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วมีเป็นแท่งพนักงานสอบสวนในโรงพักพนักงานสอบสวน มีระดับพันตำรวจเอกเป็นผู้กำกับสอบสวนอยู่ในโรงพักอะ
แต่สุดท้ายก็มีคำสั่งยุบแท่งพนักงานสอบสวน

ระดับพันธบทเอกสองคนอยู่ในโรงพักเดียวกัน

คอสชออกคำสั่ง
ยุบแท่งพนักงานสอบสวน

ว่าที่เสนอให้คอสช.

เอาเถอะเรื่องที่แล้วก็แล้วกันไป

ทำยังไงให้พนักงานสอบสวน

ที่จะทำงานอย่างสบาย

แล้วก็ต้องเพิ่มอัตรากำลังพล

อัตรากำลังพลทุกวันนี้ขาดแคลน

มันวิกฤตและกระทบต่อกระบวนการยุติธรรม

แต่จะต้องทำยังไง
ออกแบบยังไงให้เขามี

ช่วยคนนี้คดีนั้นช่วยคนนี้

มาบอกผมในวันที่ไปบรรยาย

ผมนั่งเป็นพนักงานสอบสวนเนี่ย

นำบัตรนี้ใบนี้ให้ช่วยคนนี้
นำบัตรนี้ให้ช่วยคนนี้
แล้วที่ตลกมากก็คือว่า

มีนามบัตรมาจากคนคนเดียวกันเนี่ย

ฉะนั้นพนักงานสอบสวนก็อยู่ในภาวะอย่างนี้ครับ
ทั้งหมดที่เอามาขีดเส้นใต้วันนี้

ทีแรกเนี่ยเสนอว่าให้อายการมาร่วมสอบด้วย

บางคนบอกว่าให้ตั้งแท่นกองบัญชาการ

แต่ให้เขามีอำนาจอิสระ

ติดยศพันธุ์ตำรวจเอกก็ให้อยู่ตรงนี้

แต่มีเงินและมียศเพิ่มขึ้น

ดูแล้วเหมือนจะเป็นหน้าที่ทั่วไป

เพราะว่าเรื่องจะเดินหรือไม่เดิน
สำนวนจะเป็นยังไงอยู่ที่คนนี้เท่านั้น เลย อยู่ ที่เขา และที่ผมบอกอะคุณมิ้น ที่คนเก่งๆอะสอบสวนเก่งๆน่ะ พอเห็น ประกาศรับสมัครอัยการ อืม

เห็นประกาศรับสมัครผู้พิพากษา

เหมือนได้รับการดูแลที่ดีกว่า

หลายอย่างได้รับการปฏิบัติที่ดีกว่า

เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องกลับไปแก้กันให้ถูกจุดด้วยนะคะ

ตรงนี้เนี่ยคือกลุ่มคนสำคัญที่จะทำให้กฎหมายเนี่ย
ถูกบังคับใช้แล้วก็ดำเนินไปได้อย่างเต็มที่

เขาต้องได้ค่าตอบแทนที่มันสมน้ำสมเนื้อหน่อย
ทุกวันนี้ไปโรงพักเนี่ยเจอแต่พนักงานลงบันทึกประจำวันนะ

เอาใจช่วยตำรวจกันต่อไปนะครับ